สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ อีแวง ให้เยอะ นั่นไง
เมื่อวานอะไรเมื่อวานพูดอะไรอีวงอีแว้ง
ก็ชื่อคุณควรจะได้รู้จักว่าคุณชื่อน้องแหวง
อ้าวไม่ได้เป็นอยู่เหรอ
ค่ะเนี่ยวันจันทร์ไปถึงวันศุกร์นะคะตอนจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หกโมงครึ่ง

มายไทยรัฐนะคะสามารถที่จะดูได้
ดูไปเรื่อยดูย้อนหลังอยู่ไปดูมาดูกลับ

ข่าวนี้แบบวันก่อนผมได้ดูคลิปคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปที่เป็นรถบีเอ็ม

รู้สึกจะเป็นน่านนะที่จังหวัดน่านใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏมีรถสป

อันนี้เขาวิ่งมาน่าจะมาสักร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอะก็เขาหักหลบแล้วก็ชนหมุนมีผู้หญิง
สองคนกระเด็นออกมา สองคนนั้นน่ะเจ็บหนักนะฮะ
คนขับผู้ชายก็ปลอดภัยเจ็บนิดหน่อยนะครับ

ซึ่ง น้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับ

ชื่อว่าคุณจีรายุอมรเศรษฐกุลนะครับ

อยู่ในกลุ่มวันมิกซ์ นะฮะ
ก็คือเรียกว่าประกวดเกี่ยวกับเรื่องเพลงแรปอยู่

ใช่ปรากฏว่าน้องก็เลยเสียชีวิตนะฮะ
แล้วคุณพ่อของน้องเนี่ยก็คือเป็นทางเอ่อ

หลายคนก็ดูแล้วก็บอกเลยว่า
คนที่ผิดน่าจะเป็นรถรถกระบะคันนั้นน่ะ

ต้องเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตด้วย
เขาบอกว่าว่าตัวจี๊ดมาครบเลยวันนี้

จี๊ด ตัวจี๊ดจี๊ด จริงเหรอมีส่งมาเหรอ
มาข่าวแสดงความยินดีกันบ้างสิคุณนายม้า
เออนี่ไงน้องทาทายัง

คลอดลูกมาแล้วก่อนที่จะคลอดลูกก็ได้มีการลงไอจีด้วย

ดีใจมากที่ลูกได้มาแล้วแม่รอเลอยู่นะคะ
พ่อกับแม่รอวันนี้มานานมากแล้วกี่วัน

ถ้าเกิดนางเลี้ยงลูกจนผอมนี่จะดีใจมาก

น่ารักมากเลยอะพี่เห็นหรือยัง
เห็นสิตามกันอยู่คุยกันอยู่

นางคลอดออกมาแล้วก็แสดงความยินดีไปแล้ว

หน้าเหมือนใครเหมือนทาทาไหม

มันยังดูออกเหรอมันยังดูไม่ค่อยรู้เรื่อง

แต่พูดถึงลูกดาราคลอดกันเยอะนะ
แล้วก็มีกายฮารุ กายฮารุ ก็คลอด
มันรู้ถึงพวกเราแก่กันแล้วไง เออ

กลายเป็นลูกชายคุณลูกของกายคุณก็ต้องเป็นปู่เขา

นางก็ฝันติดต่อกันสองคนเลยว่าแม่

เราจำไม่ได้เราสองคนจำได้ไหม ไม่ ได้เราสิเออจำไม่ ได้แน่นอน

หัวเราะทำไมเล่าสิเล่าเล่าสิ
จีจี้

ก็คือสรุปว่าแม่เขาอะเหมือนกับเขามาเข้าฝัน

นี่แหละ ก็คือแม่เขาเลยแหละ นะฮะนี่ก็เป็น รูปในไอจีล่าสุด

เออ นี่นี่เห็นไหม
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราคุยเรื่องกายฮารุอยู่แล้วมาอันนี้

คุยเรื่องกายฮารุอยู่ไปเปิดรูปทาทา
คุยเรื่องทาทาก็เปิดเรื่องทาทา

แกจะโทรไปเรียกเขาแกนึกว่าเขาว่างเหรอประมูล สี่จี ยังไม่จบเลยน่ะ ฮะ ก็จบ จริงเหรอ ประมูล สี่จี ไม่จบเลยเหรอ

ช ตกลงฉันต้องตามพวกเธอให้ทันทุกอย่าง ใช่ ไหมดีนะ ที่เป็นคน ฉลาดเนี่ยอ่า ฮารุฮารุกายฮารุกาย กายฮารุเนี่ย อืมอืมก็นั่นแหละดีใจกับน้อง ด้วย พี่ ม้าชอบมองหนุ่มกับมดดำเหมือนเป็นพวกจันทานไงก็ไม่รู้ ไม่จบเรื่องใช่ไหม ไม่จบเรื่องใช่ไหม จนเขามีคดีอื่นมันบังหน้าไปหมดแล้ว

เดี๋ยวก่อนสิ ใช่คือแสงสว่าง คุณทำอะไรเนี่ย
เปิดรูปหลานนี่

เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราพูดถึงใครอะ

ไนล่าไม่ได้หมายถึงแสงสว่าง
แต่ว่าลูกของทาทาเนี่ย

เลเลแปลว่าแสงสว่าง

กำลังพูดถึงลูกทาทายัง
ไนล่าคือลูกอีกาย ไนล่าคือลูกของกายกับฮารุเลคือ
ทาทาแล้วมึงไปไกลเพราะไอ้นรก ใครใครนรก ไอ้ตัวนั่นแหละ ทาทาอยู่ดี บีมกวี บีม
เอาข่าวต่อไปอะ เปิดสคริปต์ แต่งงาน แต่งงานเมื่อเช้าแต่งงาน
เมื่อเช้า อันนี้แต่งงานเมื่อเช้า นี่ อย่ามายุ่ง นี่อย่ามายุ่งผัวฉัน อย่ามายุ่งผัวฉัน เออเดี๋ยวก่อนผัวฉันเดี๋ยวมาช่วงหน้า เดี๋ยวก่อน นี่เหรอนี่บีม กวีนี่บีมกวีเหรอ เออเออเออ กินน้ำตาลหรือยังอะวันนี้
มีน้ำตาลเข้าตัวบ้างยังอะ

รอ
อ้าวหัวเราะไม่มีสาเหตุอีก
งงานกัน แล้ว ออยนี่เขาเป็นคนออกวงการ อ่าบีมนี่เขาเป็นนัก ร้อง สิบ สองปี วันที่สิบสาม เขาเป็น ใครออยเนี่ยเป็นใคร อ่า นางคบกันนานนานนาน นานอืม อืม
มกราคมนะบีมกวีก็เลยจูงมือน้องออยเนี่ยนะคะ
เข้าพิธีมั่นแล้วก็จัดงานแต่งงานก็ใช่อะสิที่โรงแรม พี่ม้ารองเท้าส้นสูงมีป่ะ
แหละก็ทั้งคู่อยู่ในชุดสีทอง
ผ้าไหมสีทองสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะ

ทำพิธีมั่นตอนเช้าที่โรงแรมเลยนะ
แล้วก็จัดงานเลี้ยงกันไปเลยเดียวก็มีแขกเหลือมา
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าว่างานนี้เรียบง่ายมากเลยนะ

ใช ไม่ที่สำคัญต่ อนนี้ลูกเนี่ยดาราเนี่ยเยอะมาก

ลูกเบ้นพรชิตา
ลูกของแอนอริชา

ร่วมงานค่ายใหญ่กับคุณนัทมีเรีย

อ้ำแต่งงานกับนัทร้องไห้
ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ อีบ้า
สียใจ รักมาก
บ้าอะไรมันเรื่องจริง

สียใจ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ หนุ่มระยำตำบอลเหมือนกันนะบางทีเนี่ย
ไม่ออกไป
นั่งลงเดี๋ยวฉากพัง
ชั่วที่มันจะเข้า ใช่ นี่ที่พูดอย่างนี้แกหึงใช่ไหม ก็ไป
แกหึงใช่ไหม ไอ้หนุ่มบัตโทมันหึงแก

กับอัพไม่ใช่ เกิดมาในชีวิตไม่เห็นจะเคยมี ไม่เคยมีแฟนเป็นดาราเลย อะไร คืออันนี้เชื่อเชื่อ ดาวิ ไม่ไม่
ไม่มีแฟนเป็นดาราแต่ขุนเอาไว้ก่อน

ตารางจริงนี่ยืนยัน ไม่ก็บอกว่า

สามร้อยสามร้อย สามร้อย

จับสามพระเอกดังสามีตัวเองแหละคุณอ้ำอธิชาติ
คุณแอนดริวเกคสันคุณติ๊กเจษฎาพร
นางเอกที่เปิดตัวไปแล้วหนึ่งคนตั้งแต่แรกถ่ายก็อีกนิดหน่อย
ก็อีกสักสองสามเดือนก็น่าจะเสร็จก็คือคุณนุ่นวรนุษย์
คุณนุ่นวรนุษย์เนี่ยมาเล่นคู่กับคุณอ้ำอธิชาติ
คนที่มีสัญ แล้วรูปคนนั้นใครรูปนรุษเหรอ
ไม่ใช่นั่นก็พวกแฟนคลับ แฟนคลับ แล้วยังมีแพนเค้ก แล้วไงอะ
กี่ปีกี่ปีเนี่ยนะฮะมาเล่นคู่กับคุณแอนดริวเกกสัน
และใหม่ดาวิกามาเล่นคู่กับคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีเนี่ยแหละ
แต่ก็อย่างที่ใหม่เขาก็พูดเลยว่าไม่มีการเซ็นสัญญาช่องไหนทั้งสิ้น

มีแต่คนบอกผมหึงคุณทั้งนั้นเลยเนี่ย ถูก พี่หนุ่มอย่า

วันนี้จะมาท็อกทะลุดาวสดในนี้เลย
ไม่จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับราหู

คุณก็อมเหมือนลาหูคุณยังไม่รู้เลย

บ้า โอ๊ยเบรกฮะเดี๋ยวกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ ทำไม